เมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาไปเจอศพผู้หญิงคนนึง
ถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ที่ป่าละเมาะที่ขอนแก่น

ก็คือมีรถกระบะมีเงินสดอีกแสนนึง
ตอนนี้ค่ะตำรวจกำลังเร่งล่าตัวฆาตกร
ก็คาดว่าน่าจะรู้จักกับตัวผู้ตาย
รวมถึงรู้ด้วยว่าผู้ตายเนี่ยพกเงินสดติดตัวอยู่แสนนึง
เลยมาก่อเหตุแล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ในป่าละเมาะนะคะ
ก็ต้องมาตรวจสอบกันต่อเป็นคนใกล้ตัวหรือคนรู้จักหรือเปล่า
ใช่ค่ะซึ่งชาวบ้านเขาไปเจอศพของนางกันนิกา

ชาวบ้านพระคือที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เลขทะเบียน สี่ห้าหนึ่งสอง นครปฐมรวมถึงเงินสดที่ติดตัวของผู้ตายในหนึ่งแสนบาทไป
หลังจากนั้นก็นำศพผู้ตายมาทิ้งในป่าละเมาะ
ที่พื้นที่บ้านเหล่าหมู่สามตำบลบ้านเหล่าอำเภอฝางจังหวัดขอนแก่น
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยหนีไปนะ
ชาวบ้านเขาไปเจอศพคนตายแล้วก็แจ้งตำรวจตั้งแต่บ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งทางลูกสาวของคนตายคือนางสาวสิริวิพาคำค้อ
บอกว่าแม่ออกจากบ้านไปตั้งแต่เก้ากรกฎาคมช่วงประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง
แล้วแม่เนี่ยมีเงินสดติดตัวไปแสนนึง
ทีนี้ก็เลยถามลูกอยู่เลยว่าเอ๊ะแม่พกเงินติดตัวเยอะแบบนี้ตลอดเหรอ
ลูกสาวบอกว่าอ๋อเปล่าเงินนี้แม่จะเอาไปซื้อของมาเข้าร้าน
เพราะว่าที่บ้านเขาเปิดเป็นร้านขายของชำค่ะคุณผู้ชม
ลูกสาวก็เริ่มผิดสังเกตแล้วว่าเอ๊ะแม่ไปนานจังไปซื้อของทำไมไม่กลับมาสักทีนึง
โทรหาแม่แม่ก็ไม่รับสายลูกก็เลยออกตามหา
ไปหาที่ร้านขายของชำก่อนค่ะร้านที่แม่ซื้อประจำนี่แหละ
ก็ไม่เจอตัวหลังจากนั้นลูกก็เอ๊ะเอายังไงดี
ก็หาว่าสัญญาณของโทรศัพท์มือถือของแม่อยู่ที่ไหน
ปรากฏว่าสัญญาณสุดท้ายของแม่ที่มันขาดหายไปเนี่ยอยู่ตรงอำเภอบ้านฝาง
ลูกก็ตามไปเลยค่ะตามไปถึงตรงนั้นเนี่ยไม่เจอตัวคุณแม่นะคะ
แล้วพอเวลามันผ่านไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ย่อยพระลับ
หลังจากนั้นลูกสาวบอกว่าตามหาแม่ตลอดเลยค่ะจนมารู้ว่าแม่เสียชีวิต
แล้วก็ถามว่าแม่เคยมีเรื่องมีราวเคยมีปากเสียงเคยทะเลาะกับใครหรือเปล่า
ลูกสาวบอกว่าแม่ไม่เคยมีปากเสียงกับใครมาก่อนนะคะ
ทีนี้วันนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของผู้ตายคือนางกันนิกา
บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำนี่นี่ค่ะ เนี่ยภาพนี้นะคะ ครับ
ก็ไปเจอกับพ่อของนางกันนิกาก็คือคุณพ่อภูลจำปาอายุ เจ็ดสิบแปด ปี
คุณพ่อก็บอกนะบอกว่าหลานเนี่ยเขากำลังไปติดต่อเรื่องรับศพมา
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมิ่งโพวนารามอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
พ่อบอกว่าการเสียชีวิตของลูกสาวเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าลูกชอบโชว์เงิน
พอมีเงินเยอะลูกก็จะโชว์เงินทองแล้วนิสัยเนี่ยคือชอบเล่นไฮโลแถวแถวหมู่บ้านนี่แหละ
อาจจะมีคนเห็นก็ได้มั้งว่าลูกสาวของคุณพ่อเนี่ยพกเงินเยอะ แล้วก็เกิดกิเลสครับ
ดังนั้นก็มาก่อเหตุมาฆ่าลูกก่อนที่ลูกจะหายตัวไปเนี่ยคุณพ่อบอกนะคะ
พ่อบอกว่าประโยคที่ลูกพูดคือลูกแค่บอกกับพ่อว่าเดี๋ยวไปซื้อของแป๊บเดียว
หลังจากนั้นค่ะลูกสาวไม่ได้กลับมาอีกเลยจนมาเจอเป็นศพ
อยากที่จะให้ตำรวจตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วคุณพ่อก็เชื่อด้วยนะว่าคนร้ายคงจะมีมากกว่าหนึ่งคนแน่
ทีนี้เรื่องความคืบหน้าทางคดีค่ะ เราก็เลยต้องไปสอบถามกับพันตำรวจเอกอิทธิพลเนตรไทยสงฆ์ผู้กำกับสภบ้านฝาง
บอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งหาเบาะแสของฆาตกรของคนร้ายรายนี้
ตำรวจไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดดูตามเส้นทางต่างๆว่ารถของนางกันนิกาเนี่ยไปทางไหน อยู่ตรงไหนได้บ้าง
ทีนี้แกะรอยตามกล้องเนี่ยยังไม่เจอรถของนางกันนิกานะคะก็ต้องมีการประสานสภ.เมืองขอนแก่นแล้วก็ตำรวจภูธรขอนแก่น
ช่วยตรวจสอบเส้นทางจากกล้องวงจรปิด ตั้งแต่ตัวนางกนิกาเนี่ยขับรถออกจากบ้านที่พื้นที่อำเภอเมือง จนมาที่อำเภอบ้านฝาง
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยคงจะรู้จักกับนางกันนิกาแล้วก็มาก่อเหตุชิงทรัพย์มาทำร้ายจนนางกันนิกาเนี่ยขาดใจตายแล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ในป่าละเมาะ
ซึ่งตำรวจบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสเนี่ยแจ้งมาได้เลยที่สภ.บ้านฝางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้เร่งติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ